พี่น้องที่เดินหน้าทำความดีไม่หยุดตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมมานะ
เอาเงินไปให้กับประชาชนช่วงโควิดแบบนี้ก็เอาเงินไปให้กับประชาชน
ที่สำคัญสัตว์มันก็อดหยากเหมือนกัน

ไปเลี้ยงช้าง ที่วังช้างแลพะเนียดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มันไม่มีคนไปเที่ยว มันก็ไม่มีอาหารการกินใช่ไหมนี่ก็ต้องมาทุกไปช่วยกันนะครับทันทีที่ขบวนของคุณบี

รับขวัญลูกช้างที่ตกลูกเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาก่อน

แปดสิบสาม เดี๋ยวงวดหน้ามาลุ้นกันนะฮะ

คุณบินบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้เดินทางมาที่นี่

ช้างมีบุญคุณกับพี่น้องประชาชนชาวไทยมาช้านาน

แต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์ในปัจจุบัน
เรื่องของโควิดสิบเก้าอาหารก็ไม่มี

ประสบกับปัญหาก็เลยอยากจะเข้าไปช่วย
แล้วตอนนี้ สถานการณ์อย่างนี้นะครับ

ปีที่แล้วปีประมาณสักปีหกหรือเจ็ดเดือนเนี่ย
ก็มีบางตัวที่แบบ

แต่ณมาตอนนี้ดูช้างบางตัว
เพราะหนึ่งจากเรื่องอาหาร
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะ

สำหรับผลไม้ที่นำไปเลี้ยงช้างนะก็คือช้างเขามีกว่าร้อยเชือกเนอะก็ต้องขนไปเยอะหน่อยนะ
มีทั้งกล้วยสับปะรดข้าวโพดแตงกวากระหล่ำปีผักสดต่างมากมาย
ซื้อมาจากตลาดไทยครับแล้วก็คาดว่าช้างเนี่ยก็จะได้กินแบบนี้
มีกินไปสักสองสามสัปดาห์แหละนะฮะ อันนี้ก็อนุโมทนาด้วยแล้วกันนะฮะ
มีคนทำบุญอีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่ได้พูดถึงขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ